คุณผู้ชมค่ะที่ปฐุมธานีเมื่อประมาณวันที่สองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
มีผู้ชายคนนึงอะค่ะเขาขับกระบะไปเฉียวชนมอเตอร์ไซค์ข้างพ่วง
จนทำให้มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างนะคะทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งราย
เครียดมากกลับมาที่ห้องเช่าเขาอยู่กับลูกชายวัยสี่ขวบชื่อน้องพอร์ชคนหนึ่ง
สุดท้ายไม่รู้จะหาทางออกยังไงจุดไฟเผาตัวเองแล้วก็เผาลูกชายด้วย
เจ้าของหอพักเนี่ยเข้าไปช่วยกันแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยน้องเสียชีวิตนะคะ
แล้ววันนี้เนี่ยเป็นวันที่มีการจัดงานศพน้องโอ้โหทั้งชาวบ้านทั้งเจ้าของหอพักเอ่ย
ร้องไห้กันระงมเพราะเขาบอกว่าทุกคนเนี่ยเอ็นดูเด็กคนนี้มาก
สามีเจ้าของหอพักบอกรักเหมือนลูกของตัวเองเลยนะคะ
เขาเป็นช่างรับเหมาก่อสร้างอย่างที่บอกว่าเขาไปขับกระบะ
ชนมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างจนมีคนเสียชีวิต
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตรงหน้าปากทางเข้าวัดสุวรรณจินดา
ที่อำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปฐุมธานี

คือเหตุการณ์นี้เนี่ย
อันนี้เป็นกล้องหน้ารถของช่างทอง

แล้วจะเห็นว่าตรงนี้เป็นจุดยูเทิร์น
จังหวะนี้ไปชนกระแทกจักรยานยนต์พ่วงข้าง

ส่วนลูกศรที่ชี้มุมนี้ก็คือ รถของช่างทองอะที่ชนจักรยานยนต์พ่วงข้างอะ
ค่ะ ตัวเองก็กลับรถเหมือนกันนั่นแหละ แล้วก็หนี
แต่ไม่ได้หยุดดูช่วยเหลือค่ะหนีไปเลยใช่
คือตำรวจไปตรวจสอบแล้วสอบสวนเนี่ยพอทราบว่าไอ้อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ย
มันเนื่องจากจักรยานยนต์พ่วงข้างเขาถูกชนก่อนค่ะนะฮะ
ก็เลยถึงรู้ว่าเอ้ากระบะคันสีขาวคันนี้นี่แหละ
เด็นมาถึงจักรยานยนต์ผู้หญิงคนนี้ที่กำลังขี่รออยู่เหมือนกันเธอเกือบถูกชนนะฮะ
ที่เธอคว้าเนี่ยคือเธอดึงเด็กมาที่รถเธอนะ
แล้วก็พาเด็กไปโรงพยาบาลเพราะเด็กบาดเจ็บเล็กน้อย
แต่ว่าตัวป้าเนี่ยที่เป็นคนขี่จักรยานยนต์พ่วงข้างเนี่ย
ชื่อคุณปรานี บาดเจ็บสาหัสแล้ว เนี่ยจังหวะนี้เนาะ
เสียชีวิต พอรถจักรยานยนต์พ่วงข้างเขาก็เดินไปฝั่งนู้น ค่ะ ค่ะ
แล้วไปประสานงากับกระบะช่างทองขับรถเนี่ยกลับรถแล้วหนีไปเลยนะฮะ
เข้าใจว่าอาจจะคล่องจะเครียดหรือว่าจะอะไรยังไงก็ไม่รู้ หรืออะไรเนี่ยแหละค่ะ
แล้วไปถึงหอพักไปถามหาน้องพอสลูกชายของตัวเอง
คนที่หอก็บอกอ๋อไปเล่นอยู่กับเพื่อนตรงนั้นตรงนี้ไปพาลูกตัวเองขึ้นรถ
แล้วสุดท้ายวนไปพักนึงย้อนกลับมาที่เดิมที่ลานจอดรถของหอพัก
แล้วมาจุดไฟเผาตัวเองแล้วก็ลูกในรถ ใช่ค่ะ
น้องพอสเนี่ยวิ่งลงมาจากรถมาบอกคนในหอนะทั้งที่ตัวเองถูกไฟไหม้หมดเลยนะ ค่ะ
ช่วยพ่อด้วยช่วยพ่อด้วย ช่วยพ่อผมหน่อย
เขาก็พยายามช่วยอันนี้คือช่างทองตอนนี้ยังบาดเจ็บสาหัสอยู่ค่ะ
ช่างทองยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะแต่ว่าน้องพอสเสียชีวิตค่ะ เสียชีวิต
วันนี้เราส่งคุณชมพู่สรรพัฒน์เกษมชยวิวัฒน์
ทีมข่าวลงพื้นที่ที่หอพักจุดเกิดเหตุนะคะ
ก็มีเพื่อนบ้านเจ้าของหอพัก
แล้วก็คุณป้าป้าแท้ของน้องพอสเนี่ย
อยู่ในอาการเศร้าโศกเสียใจแล้วก็ใส่ชุดดำไว้อะไรให้กับน้อง

รักน้องพอชมากรักเหมือนเป็นลูกตัวเองเลยนะคะ
เขาเล่าให้ทีมข่าวเราฟังทั้งน้ำตาเลยนะ
บอกว่าทำใจไม่ได้
เขาบอกภาพที่ไฟลุกท่วมน้องพอร์ตเนี่ยยังติดตาเขาอยู่เลย
เขาก็สวัสดีเรา แล้วบอกโอเคลูกเอ้ย ไม่ฟังนะไป ไปพบที่นี่ลูก บุญ บุญกุศลที่ปู่ทำมาชาติที่ปู่ไม่เอาปู่ขอรับ ขอให้พัดไป
บอกตรงเรารักมัน รักมันอย่างลูกเลย พ่อมันไม่น่าทำ ถ้าพ่อมันทำแบบนี้ล่ะ ถามว่าถ้าพ่อทำแบบนี้มันใช่พ่อเหรอวะ
แล้วก็สามีเจ้าของหอพักคนนี้เนี่ยเขาก็บอกด้วยว่ากลางดึกคืนที่ผ่านมาเขาฝันเห็นน้องพอสด้วยฝันว่าน้องพอร์สเนี่ยมาอยู่ข้าง

ขอให้ไปสู่พบภูมิที่ดีนะ

กำลังร่าเริงอะค่ะน้องชอบเต้น

จะเป็นเจ้าของหอหรือว่าสามีเจ้าของหอรักเหลือเกิน

คือช่างทองเนี่ยกับภรรยาเนี่ย

มีลูกสองคนนะความจริงมีพี่ผู้หญิงคนโต

ภรรยาก็เลยพาลูกสาวเนี่ยไปอยู่ที่เมียนมา

ส่วนช่างทองดูแลลูกคนเล็กคือน้องพอสอยู่ที่นี่
เวลาออกไปทำงานทำการคนในหอเนี่ยเขาช่วยเลี้ยงให้ฮะ
ใช่ก็คือทุกคนถึงบอกไงว่ารักเหมือนลูกตัวเองเลย

ทีนี้ค่ะได้คุยกับคุณป้าของน้องพอร์ตนะคะ

คือที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าน้องชายก็คือพ่อของน้องพอร์สจะมีปัญหาชีวิตอะไร
ไม่เคยมีท่าทีที่จะทำร้ายตัวเองหรือทำร้ายลูกเลยนะ
ไม่คิดเลยว่าวันนี้มันจะเกิดขึ้น
ซึ่งป้าบอกว่าสิ่งที่ป้าสะท้อนใจที่สุดจริงก็คือ
ประโยคสุดท้ายก่อนสิ้นใจของน้องพอร์ต
วิ่งไปหาชาวบ้านแล้วบอกว่าช่วยพ่อครับช่วยพ่อครับ

พ่อถูกไฟไหม้อยู่ในรถน้องพอร์ตเองก็โดนไฟไหม้เหมือนกัน
แต่น้องวิ่งออกมาแล้วไปบอกชาวบ้านบอกช่วยพ่อด้วย
ป้าเนี่ยเชื่อนะคะว่าเหตุผลที่น้องชายก่อเหตุแบบนี้เนี่ยเป็นเพราะรักลูกมาก
คือคิดว่าตัวเองคงหาทางออกไม่ได้แล้วไม่รู้จะทำยังไงเลยคิดว่าจะตายตายไปซะ
แต่ด้วยความที่รักลูกมากเขาไปไหนเขาก็อยากเอาลูกไปด้วย
กลัวว่าเดี๋ยวลูกจะไม่มีคนดูแลเดี๋ยวมันจะเกิดอะไรขึ้นก็เลยเหมือนกับให้ตายไปด้วยกัน

พอร์ตก็รักพ่อพ่อก็รักพอร์ตรักกันมาก
เขาก็ต้องน้องก็ต้องเมื่อจะไปแล้วก็ต้องเอาลูกไป คงกะว่าเผากันในรถรถคงจะระเบิดก็คงจะเผาตัวเองกันในความคิดเป็นอย่างเงี้ย
พี่ดาวกำลังจะบอกว่าพี่ทองทำแบบนี้เพราะรักลูกมาก ก็เขามีปัญหาเขาเครียดเขาก็ต้องเอาลูกไปด้วย
เขาไปเขาก็ต้องเอาลูกไปด้วยอาการเหรอก็นอนนิ่งก็ใช้เครื่องหายใจ
พันซะจนขนาดนั้น พัน พันเป็นมัมมี่
ทีมข่าวโทรหาแม่น้องพอร์ชด้วยนะคะนางเพลค่ะเธออยู่ประเทศเพื่อนบ้านก็ยัง
สามารถเดินทางกลับมาร่วมงานศพลูกชายได้

มันไม่มีอะไรใจสลายมากไปกว่านี้แล้ว

ต้องกินยาแก้เครียดเพราะว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับเลย
คิดถึงลูกตลอดเวลาค่ะ พี่เพนก่อนหน้านั้นมันมีสัญญาณไหมคะว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ไม่มีใครจะคิดอะไม่มีใครคิดได้หรอกอ๋อเพราะว่า มีแต่เพลงก็สวดมนต์ให้ลูกก็คือว่า แม่ที่ไหน
ลูกไปดีทุกคนนะนะ อืม เออก็สวดมนต์ได้แต่ทำบุญให้ลูก
อยากให้เขามีแบบว่าให้ไปเป็นแบบ
พ่อแม่สมบูรณ์ก็มีไม่ต้องมาเจอแบบนี้อีก
ไม่ต้องให้เขาลำบากไม่อยากให้ลำบาก

เจ้าของหอพักเนี่ยก็เตรียมรถของเล่น
ตัวต่อแล้วก็ของเล่นทั้งหมดที่อยู่บนชั้นวางของเนี่ย
จะเอาไปนี่ค่ะเห็นไหมมีเขียนด้วยของน้องพอร์ต
จะเอาไปให้น้องพรที่หอที่วัด
ก็กะว่าจะส่งไปพร้อมกับน้องพอร์ตเลย
แล้วก็เนี่ยพวกขนมนมเนยที่น้องพอสชอบกินนะคะ
ทุกคนเนี่ยก็ไปรวมกันหามาให้น้องพลอย
เพื่อที่จะส่งไปให้น้องพอร์ชกันทั้งหมดเลย

ค่ะเวลาพ่อกับแม่ไม่อยู่ก็เล่น
สิ่งที่สะเทือนใจที่สุดก็คือ

ตั้งใจจะฆ่าตัวตายแล้วเอาลูกไปด้วย

แต่ตอนนี้ลูกเนี่ยเสียชีวิต

คุณผู้ชมส่งคอมเมนต์มาเยอะนะคะว่า
ถ้าคุณลืมตาตื่นขึ้นมาเนี่ย
โอ้โหมันเหมือนตกนรกทั้งเป็นเลย

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันก่อนมันรวดเร็วมากนะ

เอาลูกมาจุดไฟเผากันในรถเนี่ย

นี่คุณชมพู่สลันพัฒน์ลงไปพื้นที่เกิดเหตุเนี่ย
ปกติแม่เนี่ยเขาอยู่เมียนมาเขาเลิกกับพ่อช่างทองอะนะ

ก็จะโทรมาหาเจ้าของหอพักที่เป็นผู้หญิง

เพราะว่าสามีเขาจะออกไปทำงาน
เมื่อวานเนี้ยแม่โทรมาหาเจ้าของหอพัก

เจ้าของหอพักบอกนี่ผู้สื่อข่าวเมื่อวานเราไปลงพื้นที่ไปเนี่ย

เจอตรงนั้นพอดีโทรมาพอดี
เจ้าของหอบอกพอสตายแล้วนะ
เนี่ย แม่ก็ถาม แม่ก็ถามแบบงงว่าฮะ

นี่
มันเป็นยังไงอะยาย

ฮะ

คือ คือช่างทองแล้วก็ออกไปข้างนอกมา
เสร็จแล้วขากลับน่ะเขาขับรถชน
ขับรถชนคนแต่คนกระเด็นไปกลางถนนแต่
แล้วคันอื่นเอามาทับตาย
แล้วช่างทองแกก็เครียดเข้ามาบ้าน เข้ามาบ้าน
เสร็จแล้วก็มาเอาพอร์ตจากบ้านนั้นหน่อยอะ
ได้ยินที่เออเพนคิดว่ามาได้ไหม

วันนี้คุณชมพู่สรรพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเรา
ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่ง

ก่อนที่ช่างทองจะก่อเหตุใช้น้ำมันราดตัวเองกับลูกชายในรถ

ก่อนถึงจุดกลับรถด้านหน้าวัดสุวรรณจินดาเพียงห้าสิบเมตร
กุมภาพันธ์ สิบแปดนาฬิกายี่สิบสามนาที

นี่คือจักรยานยนต์พ่วงข้างของคุณป้าปรานีโพทอง

มุ่งหน้าไปตรงจุดที่เป็นจุดกลับรถ
ด้านหน้าประตูทางเข้าวัดสุวรรณจินดาราม

นี่เป็นนาทีชีวิตครั้งสุดท้ายของคุณป้าปรานีที่รถของช่างทองเนี่ย
ขับกระบะมาแล้วพุ่งชน

ซึ่งก็จะเหมือนกับกล้องหน้ารถของช่างทองอะที่ว่าพุ่งชนปึ้งเข้าไป
แล้วรถคุณป้าก็กระเด็นไปอีกฝั่งหนึ่ง

ภาพรถกระบะสีขาวที่ช่างทองขับนี่ฮะ
มุ่งหน้าไปยังวัดสุวรรณจินดาราม

ขวาตรงนี้ชิดเกาะกลางเนี่ยจะมีจุดยูเทิร์นอยู่
ถึงจุดยูเทิร์นก็ไปชนจักรยานยนต์พ่วงข้างของ
คุณป้าปรานีที่มีหลานชายวัยห้าขวบนั่งมาด้วย นี่คือ ค่ะ

ชนปึ้งเข้าไปหลานชายเนี่ยโชคดีมากคือนั่งอยู่ในจุดพ่วง
ข้างกระเด็นไปที่มอเตอร์ไซคันนั้น แต่คุณป้าปรานีเนี่ยกระเด็น ค่ะ
ไปพร้อมกับรถไปฝั่งนู้นถูกกระบะคันหนึ่งเขาก็ขับมาตามทาง
ของเขานั่นแหละ มันเป็นจังหวะที่เขาพุ่งมาพอดีเลยคือเขามาทาง
ตรงอะ ค่ะ ชนประสานงากัน คุณป้าปรานีก็เสียชีวิต หลานชาย
คนนี้วัยห้าขวบจักรยานยนต์คันนี้ก็ช่วยเอาไว้ทันก็พาไปส่งโรง
พยาบาลบาดเจ็บเล็กน้อย ช่างทองกลับรถแล้วก็ขับไปที่หอ
พักตัวเอง มีภาพกล้องหน้ารถกระบะสีขาวช่างทองนะฮะนี่ฮะ
อย่างที่เห็นนะครับมีอีกมุมหนึ่งมุมใหม่ในมุมเดียวกันเหตุ
การต่อเนื่องนะฮะสิบแปดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีสองกุมภาพันธ์ บันทึกภาพ
นาทีกระบะของช่างทองขับไปด้วยความเร็วสูง หลังก่อเหตุ
ชนท้ายไปแล้วนะครับคือกลับรถมาเนี่ย ชาวบ้านในพื้นที่
บอกว่าเขาเห็นเหตุการณ์นั่นแหละเห็นหมดเลยเห็นกระบะคัน
สีขาวคันนี้ที่ที่ชนซาเล้งพ่วงข้างคันแรกอะจักรยาน
ข้างครั้งแรกอ่ะคิดว่ากลับรถไปเขาจะจอดแล้วลง
ช่างทองขับกระบะชนตรงจุดนี้แล้วเนี่ยนะฮะ มีวงจรปิดบันทึกภาพ
ช่วงที่รถตู้ของกู้ภัยของพยาบาลเนี่ยสองคันขับมาด้วยความเร็วสูงเพื่อรีบมาช่วยเหลือเหตุ
ก็คือมาช่วย ป้าปรานีคนขี่จักรยานยนต์พ่วงข้าง แล้วก็หลานชายด้วยที่บาดเจ็บเล็กน้อย
ตรงจุดนี้ เมื่อวานนี้ก็จะมี คลิปช่วงมีการปั๊มหัวใจช่วยกัน
แต่สุดท้ายพยายามปั๊มหัวใจช่วยคุณป้าปรานีแต่ไม่ทันนะฮะเสียชีวิตนะครับ
บ่ายวันนี้นะคะนายอัครเดชพี่ชายของน้องพอชวัยยี่สิบปีแล้วก็นายรณชัยอาของน้องพอชค่ะ
ไปที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะคะ
ไปรับศพน้องพอร์ตตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดสุวรรณจินดาราม
อาของน้องพอสเนี่ยเล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขารู้สึกแปลกเหมือนมีรางสังหรณ์แล้ว
เพราะว่าพี่ชายก็คือช่างทองบอกกับแม่ว่าให้เก็บรูปหลานเอาไว้เยอะนะ
แม่ก็งงแม่ก็ถามลูกบอกทำไมต้องเก็บรูปพอชเอาไว้ล่ะ
เดี๋ยวเราก็ต้องไปถ่ายรูปที่บ้านในจังหวัดน่านอยู่แล้ว
ซึ่งทางฝั่งแม่ของน้องพอชเองอะค่ะก็คือนางเพลอะ
เขาบอกว่าก็กลับไปที่เมียนมาร์ได้ประมาณสองเดือนแล้ว
แล้วก็ติดกับหลายเรื่องก็เลยยังเดินทางกลับมาที่ไทยไม่ได้
ขอให้บันทึกอะไรนะ ขอให้บันทึกรูปน้องเก็บไว้ ก่อนหน้านั้นนานไหม ได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ คุณพ่อเนี่ยส่ง บันทึกรูปน้องเก็บไว้ครับ ใช่ครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะครับ ครับ
ใช่ครับเขาก็มีเรื่องเครียดเรื่อง เรื่องส่วนตัวเรื่องอะไรหลายอย่างครับ
เรื่องงานด้วยตกงานด้วยอะไรทำนองนี้ครับ
เราได้คุยกับพ่อครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
ผมคุยกับเขาก็ก่อนที่จะเขามีแผนจะกลับต่างจังหวัดกับแม่วันที่สี่
ที่สี่กุมภาเนี่ยครับก็กลับไปที่น่าน ครับก็ยัง
แม่ผมก็เตรียมของเตรียมอะไรว่าจะกลับต่างจังหวัดอยู่อะไรอย่างนี้ครับ
พี่ชายกับอาของน้องพอสนำร่างน้องพอสไปถึงวัดเนี่ยนะคะ

กู้ภัยก็เอาลงศพลงจากหลังรถกู้ชีพ
แล้วก็ยกโลงศพของน้องพอชเข้าเตาเผาในเมนเผาศพวัดสุวรรณจินดาค่ะ
ก็มีญาติจุดทูปหนึ่งดอกเชิญดวงวิญญาณนะคะ
แล้วก็นำร่างน้องพอร์ตขึ้นเมนแล้วก็เผาค่ะ

รู้สึกว่าพี่ชายนี่จะเป็นคนละแม่กัน

ทีนี้หลังจากที่เอาลงศพน้องพอร์ตเข้าเตาเผาแล้วเนี่ยนะคะ

ก็เอาข้าวผัดเปปซี่ขนมขบเคี้ยวที่เป็นของโปรดของน้องพอร์ตเนี่ย

พระที่วัดสุวรรณจินดาก็มีการมอบเงินช่วยเหลือส่วนหนึ่งนะคะ
เป็นเงินสมทบค่าน้ำมันเผาศพให้กับน้องพอสด้วย

พันตำรวจเอกวรพฤษเชิดชูผู้กำกับสพคูบังหลวง
แจ้งข้อกล่าวหากับในทองนะคะฐานฆ่าคนตายโดยเจตนา
ส่วนคดีจราจรที่ในทองขับรถโดยประมาทไปชนป้าปรานีจนเสียชีวิต
เนี่ยเดี๋ยวก็จะต้องมีการแจ้งเป็นข้อหาขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายแล้วก็เรื่องของการทรัพย์สินเสียหายด้วย

ที่แจ้งข้อหาตรงนี้ก็เนื่องจากช่างทองเขายังไม่ได้เสียชีวิตนะฮะ

ก็ต้องแจ้งข้อหาตามขั้นตอนของการดำเนินคดีนั่นแหละ

อาการพ้นขีดอันตรายแล้วก็ให้ปากคำรายได้ก็ต้องดำเนินการกันต่อไปตรงนั้น

ท่านผู้ชมครับ วันนี้คุณชมพู่สรันพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเรา นี่ฮะ
ได้ภาพคลิปวีดีโอจากเจ้าของหอพักเพื่อนบ้านคนในหอพัก
หอพักเดียวกับช่างทองแล้วก็น้องพอส

เป็นความน่ารักสดใสจริง

ในตอนที่อยู่กับผู้คนในหอพัก
คือที่หอพักเนี่ยความจริงเขามีภาพจากกล้องวงจรปิดหมด

เราเนี่ยต้องขอเลยนะฮะก็คือบอกว่าเราไม่ไม่เอาภาพเลยแล้ว
เรื่องที่ช่วงน้องพอร์ตไฟไหม้วิ่งลงมาอะไรพวกนี้
แล้วคุยกับทางหอพักบอกว่าขอภาพตรงนี้ดีกว่า

หลากหลายเหลือเกินครับดูฮะเด็กชายวัยห้าขวบเท่านั้น

เด้อเด้อ

คนนึงเหรอ
อยืมนั่งหน่อย ทำไมเนี่ย ยืมนั่งหน่อยจ้า
เอาเก้าอี้สีขาวมา

นานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นๆเอาคุยแล้วพาจะคุยเดินเล่น
นี่แหละฮะถามว่าทำไมทุกคนถึงขั้นร้องไห้กัน

อืมเป็นวัยกำลังแบบช่างพูดช่างเจรจาค่ะ
คนในหอเนี่ยรักกันเหมือนลูกคนนึง
ก็ช่วยกันเลี้ยงมาเนอะ

ความเสียใจกับครอบครัวและญาติญาติจริงนะคะ